ตนเองเป็นตัวความไปเที่ยวทะเลาะกับฝ่ายผู้อื่นอย่างนี้นะครับ
มันไม่ใช่วิสัยและหน้าที่ของทนาย
และการที่จะมาออกสื่อ หรือไปติดต่องานราชการตามศาลนะครับ
ควรจะแต่งตัวให้เรียบร้อยนะครับ
อันนี้ฝากเตือนไปถึงเพื่อนๆน้องๆทนายทุกๆท่าน
ทุกท่านทราบดีอยู่แล้วว่ามีกฎระเบียบยังไง
ทั้งการแต่งกายทั้งความประพฤติประพฤติตนนะครับ
อย่าฝ่าฝืน เพราะการที่ท่านฝ่าฝืนจะต้องถูกลงโทษ

เรื่องคดีส่วนคดีนะครับ พฤติกรรมส่วนตัวก็อย่ามาใช้ในงานของคดี
การเที่ยวไปกล่าวหาใส่ร้ายออกสื่อ ให้สัมภาษณ์พาดพิงหรือกล่าวโทษใครนะครับ
มันเป็นความผิด ถ้ามีผู้ร้องเรียน ผมก็จะดำเนินการทุกราย
ไม่ว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน ไม่ว่าจะมีชื่อเสียงออกสื่อยังไง
ทำผิดต้องได้รับโทษนะครับ
อยากจะลงมาใกล้ๆชาวบ้าน นะครับเพื่อที่ให้เขาเข้าถึงได้ อาๆๆ

คุณต่อ อะคือแต่เวลาไปสถานที่ต่างๆ มันน่าจะมีแจ็คเก็ตหรือหรืออะเสื้อนอกคลุมสักตัวไหมอะ ได้ครับเชิญเถียง คืออย่างนี้ครับ ไอ้
น่าจะได้ประมาณเดือนปลายปลายเดือนนี้นะครับสั่งไว้แต่ยังไม่เห็นแบบ

เสื้อสูตรสักตัวซื้อเอาเร็วอะ

เวลาไปศาลนะผมแต่งตัวใส่ใส่สูทใส่ ผูกเนคไทแล้วกัน ดิฉันทราบ

เดี๋ยวบวกด้วยคุณใส่กางเกงยีนด้วยบ่อย
อะ เนี่ยถ้าดิฉันจะลองดุคุณนะ ก็ผม วัยรุ่น

ก็ผมวัยรุ่นผมก็อยากจะใส่กางเกงยีนอะ

ไม่คิดว่าจะเป็นประเด็นเลยจริงเรื่องนี้นะคะ
จริงวันนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
จริงแล้วเป้าของข่าวควรจะไปอยู่ที่
ตัวละครในคดีหวยสามสิบล้านคือคุณแผนใช่ไหมคะ
เพราะว่าเขาไปร้องสภาธนายความ

แต่ว่าลักษณะการให้ข่าวที่สภาธนายความ
หรือว่าประเด็นที่พ่วงขึ้นมา
โดยอุปนายกของสภาธนายความ
กลายเป็นประเด็นน้ำหนักพอกันกับวันนั้น
ที่คุณแผนเขาแถลงข่าวเลยนะคะ
แล้วก็ประเด็นนี้เนี่ยเพราะเอิญว่าวันนั้นเราได้เชิญทนายสิทธามา
แล้วก็ได้ถามประเด็นนี้ในช่วงท้ายของรายการอยู่ด้วย
ก็ยังคิดอยู่เลยว่ามันจะเป็นประเด็นได้มากขนาดไหน
กลายเป็นว่าในโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นประเด็นใหญ่มาก
เอาพูดแบบตรงไปตรงมาคือวันนั้นในการแถลงข่าวเนี่ย
คนที่ฟังอุปนายกพูดเนี่ยนึกหน้าทนายคนอื่น
ไม่ออกค่ะนึกออกแต่ทนายตั้มเอางี้เลย
แล้วก็พอออกมาแบบนี้เนี่ยนะคะ
มันเลยเป็นประเด็นทำให้คนออกมาวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
เพราะอย่าลืมว่าทนายตั้มเป็นทนายที่ทำคดีที่ดังมาก
มันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่มันไม่น่าจะเป็นประเด็น
แต่เป็นจริงแล้วเป็นแบบรุนแรงด้วยค่ะ
วันนี้คนที่จะชี้แจงดีที่สุดไม่น่าจะเป็นใคร
ท่านนี้แหละ ท่านนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
อุปนายกฝ่ายกิจการพิเศษสภาทนายความนะคะ อุปนายกพัฒนาจาติเกตสวัสดีค่ะ

อาจารย์ ไม่คิดว่าจะต้องเชิญมาประเด็นนี้

ประเด็นมันไม่ได้จบที่การแถลงข่าวในวันนั้นแล้วจบ

แม้กระทั่งเอาอย่างนี้นะคะอาจารย์เราพูดกันแบบตรงไปตรงมา
วิจารณ์ตัวอาจารย์วิจารณ์ท่านอื่นทีมงานของสภาธนายความ

คือเวลาเขาเรียกติดปากนะคะเรียกสภาธนายความเรียกสภาธนายความ
คือกลายเป็นลักษณะของความขัดแย้งที่มองว่า
สภาธนายความกำลังจะไปทำอะไรทนายตั้ม
ซึ่งทนายตั้มเนี่ยไม่เห็นมันจะเป็นประเด็นเลยกับ

คิดไหมว่าวันนั้นที่อาจารย์พูดมันจะเป็นประเด็นถึงขนาดนี้
เดี๋ยวก่อนอื่นวันนี้เห็นมีข่าวแจ้งมาว่า
ทนายตั้มใส่สูตรไปออกรายการแล้วนะ

แล้วก็อยากจะเรียนชี้แจงว่า
ตามสื่อกระแสที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าสภาทนายความสอบบรรยาท
ทนายตั้มเรื่องเกี่ยวกับใส่เสื้อยืดกางเกงยีนไม่เป็นความจริง
ไม่มีการมาร้องเรียนเรื่องดังกล่าวเลย
มีแต่ท่านอื่นมาร้องเรียนเกี่ยวกับ
การกระทำหรือพฤติกรรมอะไรแค่นั้นเองนะครับ
สื่อบางฉบับก็ไปลงว่า
มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องการแต่งตัว

อาจารย์ค่ะดิฉันเอาทีละประเด็น

เอาทีละประเด็นแต่เดี๋ยวก่อนที่ที่ฉันจะถาม
ฉันจะย้อนกลับไปเหมือนกับให้พื้นที่ทนายตั้มได้ตั้งข้อสังเกตด้วย
เพราะเอิ้นวันนั้นมาน่ะมาพอดีแล้วมีประเด็นที่

เราจะย้อนไปฟังเสียงวันนั้นที่เราคุยกันช่วงท้ายรายการ

เดี๋ยวลองขมวดดูว่าเป็นไปอย่างที่ทนายตั้มเขาตั้งข้อสังเกตไหม

ครับ

เพราะว่ามันมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าว

ทนายความที่ไหนก็แล้วแต่โดนคดีมารยาท
ไม่มีใครเคยต้องมาแถลงข่าวตั้งโต๊ะขนาดนี้
แล้วก็เอาคนที่มาร้องมานั่งคุยด้วย
แล้วเมื่อกี้ที่ผมฟังจากในคลิปของไทยรัฐ
นี่คือการให้พื้นที่ในสภาธนายความนะครับ
เพื่อที่จะให้ในแผนพูดในเรื่องของคดีของตัวเอง

ซึ่งอันนี้ผมว่าไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง
ในส่วนที่ทนายตั้มตั้งข้อสังเกต
เรื่องของการตั้งโต๊ะแล้วก็นั่งแถลงข่าวเนี่ยนะคะ
คือคุณยังไง

อุปนายกเนี่ยไปรอในแผนซึ่งยังมาไม่ถึง
และอุปนายกเนี่ยก็มีการแถลงข่าวก่อนที่ในแผนจะมาถึง
ซึ่งเป็นการแถลงข่าวที่ทำให้คนทั่วไป

เพราะว่าการแต่งกายไม่เหมาะสมการพาลูกความออกสื่ออะไร

เหมือนกับไปอวดว่าตัวเองเก่งกว่าคนอื่น
ซึ่งถ้าเกิดไปย้อนดูผมทุกเทปทุกรายการ
ผมไม่เคยอวดอ้างตัวเองว่าตัวเองเก่ง
หรือว่ามีความสามารถกว่าคนอื่นเลย
นะครับแล้วพอมาถึงเนี่ยมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าว
ให้ทางฝ่ายที่ผู้ร้องมานั่งอยู่ด้วย
แล้วก่อนที่จะมีการพูดถึงเรื่องยื่นเรื่องร้องเรียน
ก็ปล่อยพื้นที่ให้กับตัวในแผน
พูดถึงเรื่องคดีของตัวเองในสภาทนายความ

เพราะจริงทนายตั้มทราบแหละว่าวันนี้เราจัดเรื่องนี้นะคะ
จริงเราก็เชิญแต่ว่าทนายตั้มติดอีกที่หนึ่งนะคะ
อาจารย์พัฒนาค่ะถามแบบนี้ก่อน
ตกลงวันนั้นอาจารย์เรียกว่าการแถลงข่าวที่สภาธนายความไหมคะ
ครับ เดี๋ยวผมขอเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังแล้วกันนะฮะ
มีผมเข้าไปทำงานตามปกติ อยู่ที่ชั้นหนึ่ง ค่ะ
ที่ชั้นหนึ่งเนี่ยมันก็จะใกล้กับพื้นที่ด้านหน้า ค่ะ
มีผู้สื่อข่าวมาทำข่าว ผมไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้เลยนะ ร่วมร้อยท่าน ค่ะ
ไม่ได้แจ้งวัตถุประสงค์ว่าจะมาทำข่าวอะไรเลย
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่เรียกผมเนี่ยออกไปคุยกับผู้สื่อข่าวหน่อยว่า
มีวัตถุประสงค์จะมาทำอะไรเรื่องอะไรใช่ไหมครับ
ท่านผู้สื่อข่าวท่านก็แจ้งผมว่าเดี๋ยวจะมีคนมายื่นหนังสือร้องเรียน
แล้วก็ไม่ได้บอกนะครับว่าใครจะมาใครจะไปแล้วก็ยื่นเรื่องอะไร
ผมเห็นว่าผู้สื่อข่าวมาเป็นจำนวนมากนะครับร่วมร้อยท่านได้
แล้วก็ข้างหน้าสภาธนายความนะครับมันก็เป็นบันไดนะครับสูงชัน
ท่านก็นั่งกันอยู่ตามบันไดอะไรอย่างนี้ผมก็เกรงว่ามันมันจะดูภาพมันไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ
ก็เลยให้ทางเจ้าหน้าที่เชิญผู้สื่อข่าวขึ้นไปที่ชั้นสี่
ซึ่งเป็นห้องปกติที่เราไว้รับรอง นักข่าว
แล้วก็ผู้สื่อข่าวเวลามาเป็นจำนวนมากๆอยู่แล้วครับ

แล้วก็มีบางท่านบอกว่าผมนัดหมายกับในแผนผมไม่เคยรู้จัก
สภาธนายความไม่ได้สนใจใส่ใจอะไรเรื่องหวยสามสิบล้านอะไรไม่เกี่ยวกับเราอยู่แล้ว
เพียงแต่มีผู้สื่อข่าวมาเป็นจำนวนมากผมก็เลยลงไปสอบถามความประสงค์ว่า
มาทำอะไรกันแค่นั้นเอง แสดงว่า
แสดงว่าอุปนายกไปเจอนักข่าวก่อน
ไม่ใช่ครับผมมีเจ้าหน้าที่ไปเจอก่อน
แล้วก็มาเชิญผมให้ไปช่วยสอบถามนักข่าวว่ามาทำอะไรกัน
เพราะผมวันนั้นนะผมอาวุโสสุดเลย ที่อยู่ที่ที่สภาทนายนะครับ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือว่าคุณแผนเนี่ยเขามาเจอหน้านายกอุปนายกเนี่ยทีหลังจากที่
อุปนายกลงไปคุยกับนักข่าวก่อนแล้วหลังจากเจ้าหน้าที่มา
ถูกต้องคือพอผมให้เขาขึ้นไปรอชั้นสิบ

จนกระทั่งมีคนจะมายื่นเรื่องนะครับ
ผู้สื่อข่าวปกติแล้วเขาก็จะมายื่นที่ชั้นหนึ่ง
แต่ว่าพื้นที่มันเล็กนะเขาก็เลยขึ้นไปที่ชั้นสี่ให้ผมไปรับเรื่อง
ทีนี้ค่ะตามปกติอย่างคุณแผนหรือใครก็แล้วแต่
จะมาร้องทนายร้องแบบที่ร้องทนายสิทธาเลยเนี่ยนะคะ
เขาเวลามาเนี่ยมาที่สภาธนายความขอพบใครคะขอ
พบอุปนายกเลยหรือว่าขอพบใครคะ?
ก็มีผู้บริหารท่านไหนอยู่เขาก็ขอพบได้
ถ้าผมไม่อยู่ก็คนอื่นก็ได้
คนรับเรื่องเองหมดเลยเหรอคะ คือเรื่องไหนที่มีผู้สื่อข่าวมาเป็นจำนวนมากนะครับ เราก็ให้ความสำคัญ เป็นร้อย ค่ะ นักข่าวมาวันนั้น

ทราบไหมคะว่าจะมีใครคนหนึ่งของคดีใหญ่จะมา

แล้วยังไงคะเขาก็ดุ่มกันมาอย่างนี้เหรอคะ ใช่ใช่

ก็เข้ามาใช้พื้นที่หน้าสภานั่งตั้งกล้องกันเต็มเลย
ไปถามใครว่าจะมาเรื่องอะไรยังไง

เอาอย่างนี้คือที่เราเห็นเป็นภาพข่าวคือชั้นสี่

ทีนี้พอคุณแผนเข้ามาแล้วเนี่ย

หรือลงมาคุยกันยังไงคะคุณแผนเจอใครยังไงก่อน

ผมมารู้อีกทีก็คือคุณแผนเนี่ยไปอยู่ชั้นสี่แล้ว

ก็มีเอ่อเจ้าหน้าที่มาแจ้งผมว่า
มีคนจะยื่นหนังสือผู้สื่อข่าวรอเยอะแล้ว

เจ้าหน้าที่ของสภาทนายความ ปกติเป็นเจ้าหน้าที่รับเรื่องไหมคะ ถูกต้อง เออ

วันนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์มาแจ้งผม
อาจารย์ได้คุยกับเขาหลังจากที่เกิดเหตุการณ์วันนั้นไหมคะว่า
ทำไมอยู่ดีจับอาจารย์กับคุณแผน
มานั่งโต๊ะที่นักข่าวเต็มร้อยเป็นร้อยเต็ม
หมดเลยนั้นผมอาวุโสสูงสุดที่อยู่ในตึก

ต้องเป็นผู้อาวุโสของสภาธนายความเป็นคนรับเรื่องเลยเหรอคะ?
ผู้สื่อข่าวมาเป็นจำนวนมาก
คือเหตุการณ์วันนั้นที่อุปนายกมาเพราะผู้สื่อข่าวเยอะ

ก็รับเรื่องแล้วก็ส่งต่อให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการต่อ
คือผมไม่มีหน้าที่จะไปสืบสวนสอบสวนใคร
แล้วอาจารย์พัฒนาได้คุยกับคุณแผนเองเลยไหมคะ?
ก็คุยครับถามว่าเขามาร้องเรียนใครเรื่องอะไร

อุปนายกรู้จักทนายสิทธาทนายตั้มอยู่แล้วไหมคะ?

ดูในทีวีนั่นแหละครับดูในทีวี

เอาตรง
คือผมก็ไม่เคยแต่งตัวแบบนี้นะค่ะ

ติดต่องานราชการอะไรนะครับ

แถลงข่าวผมก็ต้องพูดจาแล้วก็หรือมีการซักถามอะไรกัน
ยังไม่มีที่คุณแผนตอบทุกอย่างเนี่ยผู้สื่อข่าวถาม
ทนายตั้มเนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตเมื่อสักครู่นี้ที่เราฟังพร้อมกันนะคะ
ที่บอกว่าเหมือนสภาธนายความให้พื้นที่ของคุณแผน
ใช้พื้นที่สภาธนายความพูดในเรื่องของตัวเอง
ซึ่งปกติไม่เป็นไม่เคยทำ
แล้วทนายตั้มก็เข้าใจว่านั่นคือการนั่งแถลงข่าวเรื่องมารยาทของทนาย
ซึ่งปกติก็ไม่มีไม่เคยทำ
ผมอยากจะให้คุณจอมขวัญย้อนไปเรื่องเด็กพิการที่ถูกทนายความโกง
เขามาร้องเราก็ผู้สื่อข่าวเป็นจำนวนมากไหมครับ
มากเราก็เชิญขึ้นไปชั้นสี่เหมือนกัน

ถ้าเรื่องไหนที่อยู่ในความสนใจของประชาชนแล้วมีนักข่าวมาเป็นจำนวนมาก

ยกตัวอย่างคดีเรื่องเด็กที่พิการที่ถูกทนายความโกง
ก็มาร้องมันยากเราก็จัดห้องแถลง
ไม่ใช่ห้องแถลงข่าวห้องที่เหมาะสมให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปอยู่ได้

ผมก็เคยมาบอกคุณจอมขวัญเรื่องนี้ นะ อาจารย์ใช่ ใช่ค่ะ

อาจารย์รู้สึกไหมว่ามันเป็นการให้พื้นที่คุณแผนเขาใช้สภาธนายความ
ผมไม่รู้ว่าเขาจะพูดอะไรอย่างนั้นนะ
ผมก็นึกว่าเรียกผมขึ้นมารับหนังสือ
แล้วก็ผมก็ผมก็เรียกเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมารับต่อไป
แล้วมันเลยเถิดมาเป็นประเด็นที่อาจารย์พูดถึงมีคนร้องเรียนทนายเรื่องการแต่งกายอะไรยังไงได้ยังไงคะ

เนื่องจากผู้สื่อข่าวมาเป็นจำนวนมากนะ
ตักเตือนไปถึงทนายทุกท่านที่พูดออกสื่อ
แล้วก็ พูดเป็นในธรรมนองที่จะให้ร้ายกับผู้อื่นเนี่ยครับว่าอย่าไปทำ
การแต่งกายก็ให้เรียบร้อย
เคยเห็นเขาออกทีวี อ่าแล้วก็ต้องเห็นใส่เสื้อยืดกางเกงยีนแน่นอน ครับ
วันนั้นที่พูดเนี่ยมันเหมือนพุ่งไปที่ทนายตั้มเลยนะคะ
ผมต้องการจะปรามไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะอย่างนี้กับทนายท่านอื่น ๆ อีกครับ
ผมไม่ได้จะไปเจาะจงจะไปกล่าวร้ายใคร
แล้วทุกวันนี้ก็ไม่มีใครมาร้องเรียนเรื่องการแต่งกายของทนายตั้ม
อาจารย์แล้ววันนั้นจริงที่อาจารย์พูดเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าจะปรามโดยทั่วไปครับ
แต่ทนายตั้มเข้านิยามที่อาจารย์ปรามใช่ไหมคะ
ก็มีตั้งหลายท่านที่ทำตัวไม่เรียบร้อยศาลก็เคยแจ้งมาทางผม
ไม่ใช่แจ้งเรื่องของคุณเนี่ยเรื่องนี้ว่าสารแจ้งมาก็หาว่า
ศาลแจ้งมาเรื่องทนายตั้มอะไรอีกไม่เกี่ยว มันเป็นเรื่องทั่วๆไป
เวลาเกิดเหตุการณ์ไม่เรียบร้อยผิดปกติอะไรกับทนายที่ที่ไปศาลหรือไปอะไรเงี้ย
ท่านผู้พิพากษาประจำศาลนั้นก็ทำเรื่องมาถึงสภาธนายความให้เราดูแล
สมมุติเราพูดถึงศาลเนี่ยนะทนายตั้มเขาก็พูดเอาไว้ในรายการเราเหมือนกัน
บอกเวลาไปสารผมก็แต่งตัวตามปกติไม่ได้แต่งแบบนี้ก็แต่งใจ
ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็น

ไม่เคยเห็นเขาใส่สูตรไปศาลอะไรนะ ผมเฉพาะตัวผมนะผมไม่เคยเห็น
แล้วอาจารย์เคยเห็นเขาใส่เสื้อยืดกางเกงยีนไปสารหรือเปล่าคะ?
ผมก็เห็นเขาออกสื่อ นะแต่จะไปศาลหรือเปล่านี่ไม่รู้นะผมไม่เคยเห็น อ๋ออ๋ออ๋อ
อาจารย์เอางี้ถามเลยด้วยกันคือใส่เสื้อยืดกางเกงยีนเป็นทนายนะคะ
ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนออกสื่อได้ไหม?
ไม่มีกฎหมายห้ามดูตามความเหมาะสม
แล้วเนี่ยค่ะเนี่ยหมวดห้ามัญญาติในการแต่งกายเนี่ยเอาของสภาธนาย

งั้นกลับมาใหม่ทนายตั้มใส่เสื้อยืดกางเกงยีนออกทีวีได้ไหมคะ?
ได้ มันเหมาะหรือเปล่าล่ะ
กำลังจะถามต่อยังไงอาจารย์คือได้ได้แล้วจบหรือได้แล้วมีต่อ
มันก็ได้อยู่แล้ว ถ้าคุณไม่ได้ไปติดต่องานราชการไม่ได้ไปขึ้นศาล อะได้

อาจารย์แล้วเมื่อสักครู่นี้อาจารย์พูดถึงเรื่องเหมาะสมไม่เหมาะสมเนี่ย
จริงมันต้องพิจารณาเหมาะไม่เหมาะไหมคะถ้ามันได้แล้วมันจบแค่ได้
ก็มีจารีสประเพณีของทนายเรามานะครับ
ก็แต่งตัวเรียบร้อยกันทุกท่านที่ออกสื่อ
ผมขอยกตัวอย่างทนายที่มีชื่อเสียงหลายท่าน
อย่างท่านทนายวัญชัยท่านทนายสงกรานอะไร
มีใครเคยใส่เสื้อยืดมาออกสื่อไหมครับ?

ได้ แต่มันเหมาะไหม

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะคะ
คือทนายตั้มพูดเอาไว้สามประเด็นใหญ่นะคะอาจารย์
ก็คือเรื่องของการแต่งกายเรื่องของการออกสื่อ
แล้วก็เรื่องของการอวดตัวว่าเก่งกว่าคนอื่น
อันนี้คือหัวข้อหลักสามหัวข้อที่เราคุยกับทนายตั้มไว้
แต่ในโซเชียลมีเดียที่ถล่มกลับมา
หรือแม้กระทั่งตั้งคำถามไปที่สภาธนายความ

พุ่งไปเรื่องเสื้อยืด เสื้อยืดกางเกงยีนของทนายสิทธาทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวลองชี้แจงดูว่าเข้าใจตรงกันหรือเปล่า

แล้วก็เหมือนกับพาคุณลุงจรูนออกสื่อ

เราไปออกเพื่อที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคุณลุงจรูนนะครับ

อาจจะบอกว่าผมเหมือนกับว่าอวดตัวว่าเก่งกว่าคนอื่น

เป็นไปได้ไหมที่ฉันตั้งข้อสังเกตจากคนนอก

นั้นถ้าเกิดว่าคนจะมองว่าทนายเก่งหรือไม่เก่ง
คุณจอมขวัญตัดสินใจเองแต่ไม่ใช่การที่ผมออกมาพูดว่าผมเก่ง

ผมเป็นทนายมาสามสิบกว่าปีหรือว่าผมเรียนเก่งกว่าคนอื่น
จบเนผมไม่เคยแอบอ้างทั้งที่ผมจบเนติบัณฑิตนะ
แต่ผมไม่เคยบอกเลยเฮ้ยนี่จบเนมานะเก่งนะได้ที่ยี่สิบเก้าด้วยนะครับ
ผมไม่เคยพูดเลยนี่เพิ่งจะพูดครั้งแรกขออวดหน่อยเถอะ

สองคือเรื่องการพาออกสื่อมันมีมารยาทของทนายไหมคะว่าคดีลักษณะแบบไหน
ต้องแค่ไหนได้สื่ออะไรบ้างจำนวนจำนวนครั้ง
หรือแม้กระทั่งวิธีการพูดมันควรจะมีกรอบของมันไหม?
ไม่มีหรอกครับไม่ไม่มีกำหนดตายตัวว่าการออกสื่อเนี่ยจะผิดนะครับ
เพราะว่าที่เราทำเนี่ยเพราะเราต้องการขอความเป็นธรรมให้กับตัว ลูกความของเรานะครับ
แล้วที่เราทำไปเนี่ยเราทำให้กับผู้บริสุทธิ์แล้วมันจะไปผิดอะไรนะครับ

คือมันไม่ได้มีตัวเลขกำหนดไว้ใช่ไหมคะว่าควรไม่ควรเท่าไหร่

ก็บอกว่าคือมันมีเหมือนกับดุลพินิษฐ์ไหมบอกว่าทนายควรจะพิจารณาว่าควรจะอย่างนั้นหรือไม่ควรจะแบบนี้มันมีไหม
มันมี เขียนไว้ไหม ไม่มีครับ ไม่มีไม่มีเขียนเป็นขนาดนั้นนะครับ
ซึ่งผมว่าคิดไอ้ตรงนี้นะคงจะมาเล่นงานผมไม่ได้หรอก

รายการเชิญผมหรือ ว่าผมขอ ออก อะเดี๋ยวฉันเข้าใจ
แต่ทีนี้คือมันมีเส้นไหม
ไม่มีเส้นหรอกคุณจอมขวัญว่าจะยังไงก็แล้วแต่อย่า

ต้องมาให้ได้นะครับบางทีผมก็ต้องจำใจมานะครับ

ไม่ได้โยนครับแต่ว่าคือผมล้อเล่นนะครับ
จริงแล้วเรื่องการออกสื่อเนี่ยผมว่ามันมีทั้งประโยชน์นะครับ
แล้วอาจจะมีโทษถ้าเกิดคุณทำไม่ถูกทางนั่นเองนะครับ อืม อืม
จริงแล้วอาจจะตัดสองเรื่องนี้ทิ้งไปก่อนเลยก็ได้นะครับคุณผู้ชม
คือเรื่องของการอวดตัวกับเรื่องของการพาลูกความออกสื่อ

อาจารย์ส่วนใหญ่มันไปกระจุกตัวอยู่ที่เครื่องแต่งกาย

อาจารย์บอกว่าถามว่าได้ไหมอาจารย์ตอบว่าได้
หมายถึงว่าเสื้อยืดเกงยีนออกสื่อได้ไหมได้
แต่เหมาะหรือไม่อาจารย์มีคำตอบไหมคะเหมาะหรือไม่ในใจอุปนายกนะคะ
สำหรับตัวผมคิดว่าไม่เหมาะสม

อาจารย์ขออนุญาตแบบนี้นะคะเรียนใช้ชุดคำถามแบบลองมองต่างเลยนะคะ

อาจารย์คะมันแทบจะไม่มีผลใดต่อความน่าเชื่อถือ
ต่อการทำคดีของทนายเลยนะคะเครื่องแต่งกาย
เหมือนเวลาเด็กนักเรียนแบบเหมือนที่เขาพยายามจะบอกว่าทำไมต้องให้ตัดผมสั้น
ผมยาวก็ทำตัวเรียบร้อยได้ตั้งใจเรียนได้มันเข้ารักษณะเดียวกันนะคะ

เราไม่เคยมีทนายออกมาทำแบบนี้
ใช้คำมันมันดูแล้วมันไม่สบายตาเหรอคะอาจารย์
มันไม่ใช่ไม่สบายตาหรอกครับถ้าทุกคนทนายรุ่นหลังหรือเห็นว่ามันดีแล้วทำอย่างนี้

ทนายทุกคนใส่เสื้อยืดคอกลม ไม่ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยเหมือนที่เขาผ่านๆกันมาอย่างเงี้ยคุณว่ามันเหมาะไหม
แต่ทีนี้มันไม่ใช่เสื้อยืดใส่เล่นนะคะอาจารย์อันนี้ลองใช้คำถามตรงข้ามนะคะ
มันเป็นเสื้อยืดซึ่งมันมีความหมายของเขาคืองานเขา งานเขาเขาทำมานะคะ
อย่างนี้พอพอเข้าใจได้ไหมคะอาจจะอยากให้คนรู้กิจกรรมที่ตัวเองทำใช่ไหมคะ
สิ่งที่เขาทำมาเหมือนกับแบบเขาสั่งสมมานะอาจารย์

สมมุตินะคะอาจารย์ถ้าเป็นเสื้อแบบเดียวกันเป็นเสื้อเกี่ยวกับกิจกรรมของทนายตั้มแล้วเพื่อนๆเนี่ยนะคะ
แต่ว่าเป็นเสื้อคอปกแต่ว่าเป็นแบบผ้ายังเหมือนกึ่งผ้ายืดอยู่นะคะ
เสื้อโปโลมีปกอย่างนี้อาจารย์จะสบายตากว่าไหมคะ
ไม่ใช่ผมจะสบายตาหรือไม่สบายตา
ผมว่ามันเป็นเรื่องความเหมาะสมการออกพื้นที่หรือจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ
ก็ดูสถานการณ์แวดล้อมแต่ละเรื่องแต่ละราว
การมาแถลงข่าวหรือออกข่าวเนี่ยนะครับ มันสื่อไปถึงประชาชนโดยทั่วไป
ไม่ใช่เขา ไม่ใช่เขา พูดคุยกันสองคนนะครับ
แต่เป็นการออกสื่อคือประชาสัมพันธ์ออกให้ผู้คนเห็นโดยทั่วไปนะว่า ว่า ตัวเองเป็นทนายอย่างเงี้ยนะครับ
มันก็จะทำให้ดูภาพลักษณ์ของทนายความทั่วไปก็ไม่ไม่ค่อยดี
อาจารย์สมมุตินะคะถ้ายังเป็นเสื้อยืดคอกลมเหมือนเดิมเป็นเสื้อกิจกรรมของเขาแต่ว่าใส่กับกางเกงสแล็กไม่ใช่ผ้ากางเกงยีน เป็นกางเกงสแล็กธรรมดา อันนี้ดีขึ้นไหมคะ?ครับ ครับ ครับ ครับ ครับ
ผมก็ว่ามันก็ยังดูไม่ค่อยเรียบร้อยนะ
เอาใหม่ ใส่เสื้อยืดคอกลมกางเกงยีนแต่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตหรือว่าเป็นเสื้อสูททับตัวนอก เรียบร้อย
ครับก็ดูสุภาพขึ้น ดูสุภาพขึ้น

ครับก็ดึงดูสุภาพขึ้นไม่ใช่มานั่งใส่เสื้อยืดคอกลมแถลงข่าวเขาเขาทำในฐานะที่เขาเป็นทนายความนะครับ
เขาไม่ได้ทำในฐานะที่เป็นประชาชนทั่วไป
เวลาออกแถลงข่าวหรือออกพูดไปกับสื่อเนี่ยก็แทนตัวเองว่าเป็นทนายนะครับอ่า
ก็ต้องรักษาภาพลักษณ์ของทนายความด้วยนะครับ
ฉันลองแย้งต่อลองขออนุญาตแย้งต่อนะคะอาจารย์
แต่ว่าคนส่วนใหญ่กังขา

คือสิ่งที่สิ่งที่ทนายตั้มทำโดยเฉพาะคดีนี้นะคะ
โดยเฉพาะคดีนี้มันบอกตัวเขาเองอยู่แล้ว

เป็นทนายทำเพื่อประชาชนจริงไหม
ทำผิดมารยาทไหมทำอะไรไม่เหมาะไม่สมไหม
มันไม่สามารถตัดสินกันได้แค่เสื้อยืดกางเกงยีนหรอกค่ะอาจารย์

มันไม่ใช่เรื่องความถูกความอะไรอย่างที่คุณจอมขวัญว่า
มันเป็นเรื่องความเหมาะสมในวิชาชีพนะครับ

ทนายทุกคนเห็นว่าเป็นเรื่องที่ดีทำแล้ว

ภาพลักษณ์ของทนายความเราจะเป็นไงครับ
ถ้าที่เราคุยกันเนี่ยมันคือการแต่งกายออกสื่อนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติคำตอบของอาจารย์เป็นลักษณะแบบนี้
ฉันคงไม่ถามว่าถ้าการแต่งกายแบบนี้
ไปพบตำรวจกองปราบไปพบสอบสวนกลางหรืออะไร

ถูกต้อง คือคือเวลาท่านไปไหนเนี่ยท่านทนายคนนี้ เข้าใจถูก
ก็จะมีสื่อติดตามไปตลอดไม่ว่าท่านไปไหน
มันก็ลักษณะเดียวกันกับที่ผมตอบไปตอนแรก
คือที่ที่ฉันไม่ถามคือเราได้คำตอบจากในแง่ของการออกสื่อ
เพราะฉะนั้นการไปในสถานที่ต่างนอกเหนือจากนี้น่าจะเป็นชุดคำตอบเหมือนกัน
อยากจะให้รักษาภาพลักษณ์ ทนายความรุ่นก่อนที่เขาสะสมกันมานะครับ
ทั้งการแต่งกายกิริยามารยาทแล้วก็การพูด
ช่วยดูแล เพราะว่าทุกวันนี้นะครับ
ก็มีองค์กรต่างๆนะก็มาพูดในทำนอง
เสียหายกับสภาธนายความบ่อย

ใช่ครับก็มีเหตุการณ์อย่างนี้อย่าง
ที่ผ่านมาที่คุณจอมขวัญเห็นเกี่ยวกับทนาย
เราก็อยากจะให้รักษาภาพลักษณ์ให้มันดีขึ้นหน่อย
อาจารย์ค่ะเรื่องของการ พูดตอบคำถามออกสื่อการใช้คำ
ต่างเหล่านี้ถือว่ามีปัญหาอะไรไหมคะ?
ก็ควรจะให้สุภาพหน่อยนะครับ
เพื่อให้เกียรติกับวิชาชีพนะครับ
คุณจอมขวัญเคยเห็นหมออายการหรือสาร

มันมีความเผ็ดร้อนในตัวเองในวิชาชีพอยู่แล้วนะคะ
โดยเฉพาะถ้าในศาลนะโอ้ดิฉันว่าเผ็ดกว่า อันนั้นมันก็มันก็เป็นเรื่อง
มันก็เป็นเรื่องในในในห้องพิจารณา นะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ออกมาก็เราก็เป็นคนปกติทั่วไป
เรื่องไหนที่ประชาชนดูแล้วมันเหมาะสมก็ทำ
อันไหนที่มันไม่เหมาะสมก็ปรับปรุงได้นะครับปรับปรุงได้
อาจารย์เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อด้วย
ดิฉันจะลองแย้งอาจารย์ในสิ่งที่คนในโซเชียลมีเดียก็คิดเหมือนกันนะคะ
อาจจะดูไม่ค่อยน่ารักหน่อยแต่เดี๋ยวลองแย้งกัน สักครู่ค่ะคุณผู้ชม ได้ครับ
คุณผู้ชมคะที่ทนายตั้มพูดไว้ในรายการค่ะ
ก็คือจะบอกว่าการที่เขาแต่งตัวแบบนี้มันทำให้มีความใกล้ชิดประชาชน
รู้สึกเข้าถึงทนายได้ง่ายกว่าถ้าเปรียบเทียบกับการแต่งกายอีกลักษณะหนึ่งนะคะ
อาจารย์เอาแบบนี้เลยดิฉันลองถามแบบไม่น่ารักด้วยภาษาดิฉันเองนะคะว่า
อาจารย์จริงแล้วการจะมองว่าอันไหนเหมาะไม่เหมาะ
มันเรื่องดุลพินิษฐ์มันเรื่องรสนิยมมันเรื่องความชอบส่วนตัวนะคะ
แต่การจะเป็นทนายที่ดีไม่ดีช่วยเหลือประชาชนได้
หรือเป็นทนายที่มันมีทนายหลายแบบเนาะอาจารย์

แต่สภาธนายความเราเนี่ยมีสำนักงานช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมาย
ทนายความที่มาให้คำปรึกษากับประชาชนฟรีที่สภาธนายความ
ท่านก็ใส่สูตรผูกไทยทุกท่าน

เพราะถือว่าเป็นการให้เกียรติกับวิชาชีพ
แล้วก็สภาธนายความด้วยครับ ค่ะ

อาจารย์แบบนี้มันเป็นวิธีคิดอนุรักษ์นิยมเกินไปไหมคะ?
คือต้องเป็นแบบแผนดูจากภายนอก
ไม่ได้ตัดสินจากการกระทำไม่ได้ดูจากความคิด
ครับ เราก็เป็นกันมาอย่างนี้ตั้งนานแล้วนะฮะคือเราให้ยังไงคะ
คือการที่เราแต่งตัวเรียบร้อย
เราเป็นการให้เกียรติกับคนที่มาพูดคุยกับเรา

กับทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรา
ให้เข้าใจแล้วก็มีความลึกถึงวิชาชีพของเราได้
ว่าเราเป็นคนสุภาพเรียบร้อย
แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือประชาชนเหมือนกัน

จริงแล้วเป้าหมายของการพูดวันนั้น
จนกระทั่งมาถึงตอนนี้ที่ดิฉันคุยกับอุปนายกอยู่เนี่ยนะคะ
เป้าหมายคือต้องการถอดใบอนุญาตทนายตั้มป่ะคะ?

เรื่องก็เพิ่งรับมาก็ส่งให้เจ้าหน้าที่เบื้องต้นเข้าไปพิจารณา
ใครเป็นคนตัดสินใจเรื่องนี้คะใครเป็นคนตัดสินคะ
ครับผมจะอธิบายระบบการ พิจารณาเกี่ยวกับคดีบรรยาทนะครับ
เรามีลำดับชั้นอยู่ประมาณสาม สามลำดับ
ขออนุญาตนิดเดียวค่ะขอกระชับค่ะอาจารย์เดี๋ยว เวลาหมด ได้นะ
ดับที่หนึ่งก็คือเจ้ากรรมการสอบสวนลำดับที่หนึ่ง
พอลำดับที่สองก็จะมาส่งให้ประธานคณะกรรมการบรรยาท
แล้วก็คณะกรรมการบรรยาทพิจารณา
ส่วนตัวผมเนี่ยเป็นระดับสูงสุดของสภาธนายความที่เป็นผู้บริหาร
จะพิจารณาเรื่องนี้เป็นด่านสุดท้าย
แปลว่าสุดท้ายก็อยู่ที่อาจารย์อยู่ดีเหรอคะ
ถูกต้อง ไม่ใช่อยู่ที่ผมอยู่ที่คณะกรรมการของผม

ใช่ครับ เราทำงานเลียนแบบคล้ายๆระบบคณะรัฐมนตรี
มีท่านนายกแล้วก็มีรองนายกทุกคนก็ทำงานประสานกัน
เรื่องเบื้องต้นสุดท้ายก็ต้องมาชี้ขาดที่คณะรัฐมนตรี
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มต้นพิจารณาใดโดยเฉพาะเป้าหมายที่ทนายสิทธา
มันไม่ใช่หน้าที่ของผมจะพิจารณาเบื้องต้นค่ะ
จะรับเรื่องไหมสอบสวนเป็นไง
เป็นเจ้าหน้าที่ระดับล่างสุดคือคณะกรรมการสอบสวน
แล้วก็ส่งมาให้คณะกรรมการบรรยาท
แล้วก็ส่งขึ้นมาสุดปลายของมันคือพวกผมพิจารณาอีกทีหนึ่ง
ทีนี้เรื่องจะขึ้นมาถึงหรือไม่อันนี้อยู่ที่ชั้นแรกก่อน
แต่อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในข้อถกเถียงช่วงสองสามวันนี้นะคะ
วันนี้ขอบคุณอุปนายกนะคะที่มาตอบคำถามค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ หมดเวลาของถามตรงๆค่ะ